แฟนคลับบางคนก็หลงเชื่อคิดว่าเป็นไลน์ของพี่นางสิริพรอำไพพงศ์จริง
แห่กันไปซื้อตามบางคนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่า
ถึงขั้นมาใบ้วงใบ้หวยกันแล้วหรือนี่
นี่อาจจะกลายเป็นช่องทางของมิจฉาชีพในอนาคตได้นั่นเองค่ะ
พี่นางสิริพรก็เลยฝากแจ้งเตือนมายังแฟนเพลงที่รักผ่านบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะ
บอกเลยว่าตั้งแต่มีข่าวพี่นางถูกหวยสองร้อยงวดออกไปตามสื่อต่าง
หลายคนก็มองว่าพี่นางเป็นเซียนใบ้หวย
บางคนโทรมาขอหวยกับพี่นางด้วย
และคนใกล้ตัวพี่นางบางคนนะ ยังไม่รู้เลย
ยังเข้าใจว่าพี่นางให้หวยได้จริง
โทรมามาขอเองบ้างกับตัวเลยนะ
ล่าสุดเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นไปมีคนทำลายปลอมออกมา
ใช้ชื่อสิริพรอำไพพงศ์เรียบร้อยเลย
แล้วก็ให้เลขเด็ดกับคนนั้นคนนี้ค่ะ
พี่นางขอชี้แจงว่าไม่เป็นความจริงนะคะ
ตัวพี่นางเองเนี่ยไม่มีไลน์ส่วนตัวแกเองเนี่ยไม่ได้เล่นนะคะ
ถ้าติดต่อเรื่องงานเนี่ยจะเป็นไลน์ของลูกสาวบุญธรรมเท่านั้น
ที่เป็นคนดูแลงานให้กับพี่นางสิริพรนะฮะ
ก็เลยฝากแจ้งตรงนี้ค่ะว่าอย่าไปหลงเชื่อ
ไม่ได้ใบ้หวยให้ใครของแบบนี้
แล้วแต่ดวงแล้วแต่บุญของแต่ละคนนั่นเองค่ะ

แล้วก็แฟนคลับของดาราศิลปินทั้งหลายด้วยค่ะ

โดยเฉพาะการอ้างว่าเป็นดาราคนดังเอามาใช้หลอกคุณ
อาจจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพได้ค่ะ
ซึ่งคุณผู้ชมน่าจะเคยเห็นข่าวแบบนี้อยู่บ่อย
เราเองก็มีการนำเสนอแล้วก็มีการแจ้งเตือนคุณผู้ชมทุกครั้งนั่นเอง
คิดก่อนทางที่ดีเนี่ยอบายมุกอย่าไปยุ่งกับมันเลยแล้วกัน
จะรับงานหรือคุยงานเนี่ยจะให้ลูกสาวบุญธรรมเป็นคนคุยนะคะ

จะต้อนรับวันวันนี้ลอตเตอรี่ออกนะคะ